สวัสดีครับเรื่องรอบของสนามเช้านี้นะครับ
ย้อนไปดูบรรยากาศเมื่อวานในช่วงเย็น
ตามเวลาบ้านเรานะครับถือเป็นวินาทีประวัติศาสตร์ที่

เพื่อไปเปิดตัวกับสโมสรใหม่ของเขานะครับ
นี่เลยครับชนะทิพย์สงกระสินนะครับ
หมายเลขสิบแปดหมายเลขประจำตัวของเขา
ดูวินาทีแรกนะครับของการพูดเพื่อนำตัวกับ
แฟนบอลญี่ปุ่นและสื่อมวลชนของที่นั่นครับ
คล่องมากเลยนะครับเป็นการท่องจำนะครับ
ในช่วงแรกแต่ยอมรับว่าน่ารักมากนะครับเจ

ที่ผ่านมาในอาเซียนเป็นที่ยอมรับ
แล้วก็เคยไปฝึกฝีเท้านะครับที่ญี่ปุ่น
ทดสอบฝีเท้ามาแล้วด้วยดังนั้นโอกาสครั้งนี้

ซึ่งเจนั้นก็จะยืมตัวนะครับหนึ่งปีครึ่ง
ที่หนึ่งกรกฎาคมคนทางขวานะครับคุณดักโหลทองนะครับ
คุณวิรักษ์ก็เป็นรองประธานสโมสร เมืองทองยูเต็ดนะครับ
เป็นหมายเลขที่เจนั้นใช้มาตั้งแต่เล่นให้กับ

เป็นจอมทัพที่มีสไตล์เป็นของตัวเองครับ
เจ้าตัวก็บอกว่าการมาเล่นที่นี่เหมือนกับสตาร์ลิขิต
เหมือนกับชื่อย่อของตัวเขาเองพอดีเลยครับ
จริงเหมือนแบบผมก็อยากมาตอนเขาเรียกอะไร
คือผมต้องบินไปบินกลับเพราะว่ามันมีแข่งทีมชาติ
ก็เหมือนแบบเขาก็คุยกันเหมือนแบบให้ผมมาปีครึ่ง
ผมว่าดีลนี้ก็เป็นดีลที่แบบ มันก็เป็นแบบเหมาะสมกับผม
ซึ่งเขาคุยกันแล้วผมก็รู้สึก โอเค
แต่คือเรามาปรับตัวเนี่ยเราก็เหมือนแบบ เรียนรู้จากเขาอะไรเงี้ย
ก็เรายังมีเวลาก็คือเวลาที่เรามีอยู่เนี่ย
คือเราจะทำให้ดีที่สุด ก็ เหมือนแบบอย่างที่ผมเคยพูดไปว่า
ผมต้องทำให้ได้อะไรเงี้ย
ก็บอกได้ว่าจะทำผลงานให้ดีสุดกับโอกาสที่ได้รับ
ผมได้เจอนักเตะญี่ปุ่น ตั้งแต่เด็กอย่างที่บอกไปครับ
เหมือนแบบเจอ ตอนที่ สิบเก้า ปี ยี่สิบสาม ปีแล้วมาแบบบอลโลก
ก็เหมือนครับผมว่าผมน่าจะเล่นกับที่นี่ได้
ทำให้รู้สึก มีพลังที่แบบ อยากเจอกับเขา
แล้วผมชอบเจอคนเก่งมันทำให้ผมแบบ ได้พัฒนาอะไรอย่างเงี้ยเลยอยากทำให้ผมได้มาเล่นเจลีก
ตัวของเจเองนะครับจะเป็นหนึ่งในสุดยอดนักเตะของเจลีกอย่างแน่นอนครับ
ก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าดีลในการยืมตัวครั้งนี้เนี่ย
เบื้องต้นตัวเลขที่จ่ายมาก็ประมาณสิบแปดล้านบาทไทยนะครับ
เป็นค่ายืมตัวชนะทิพย์ดังนั้นทีมน้องใหม่เจลีกอย่างซัปโปโรเนี่ยแน่นอนครับ
เขาต้องเชื่อมั่นว่าการลงทุนครั้งนี้คุ้มค่า

นอกเหนือจากตัวของเจเองในการไปเปิดตัวแล้ว

คุณพ่อกล้องพบคุณแม่พรสวรรค์นะครับ
รวมถึงแฟนสาวคนนี้ครับคุณเมพิชชนาธิ์นะครับ
ก็ร่วมกันถ่ายภาพแสดงความยินดีในวันสำคัญของเจ
ในชีวิตการค้าแข้งเป็นนักเตะอาชีพในหลีกที่ไม่ใช่หลีกบ้านเรานะครับ